ส่วนข่าวนี้จัดให้คุณผู้ชมสักหน่อยตามคำขอนะคะ
พาไปส่องเลขเด็ดก่อนที่

ส่วนกล้วยแห่งนี้เป็นของว่าที่ร้อยตรีธวัฒน์จำลองอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของสวนเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อสองวันก่อนตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ย
ออกมาตกแต่งสวนแล้วบังเอิญบังเอิญไปเห็นต้นกล้วยหินต้นนี้
ปลีมาสองปีรู้สึกแปลกใจเพราะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
พอชาวบ้านรู้ก็แห่ไปสิคะรออะไรไปดูปลีกล้วยค่ะ
ว่ามันมีเลขอะไรไหมจุดทูปขอกันแบบนี้ค่ะเอาแบบนี้เลยนะ
ทีนี้นอกจากไปดูปลีกล้วยแล้วไปส่องบ้านเลขที่ของเจ้าของสวน
ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งห้าแปด ส่วนเลขที่สวนเนี่ยก็คือ ห้าสิบ
แล้วก็ไปตีเป็นตัวเลขต่างนานาพนมมือสิบนิ้ว
ขอเลขเด็ดกันแบบนี้นะคะ
ของผมก็มีเหมือนกันครับที่เพชรชบูรณ์อำเภอบึงสามพัน
ชาวบ้านก็เห็นงูขนาดใหญ่ตัวสีดำนะขดในใต้สารพระภูมิฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่สี่ร้อยสามสิบสองหมู่เจ็ดตำบลบึงสามพัน
แล้วก็เลื้อยไปตามกำแพงบ้านแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ใต้ขอนไม้
นะกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานลงพื้นที่ไปช่วยจับงู
ก็สักสิบนาทีได้จับได้ครับเนี่ยฮะตรวจสอบไปเป็นงูสิงดงขนาดใหญ่
ความยาวสักสองเมตรยี่สิบได้น้ำหนักราวสองกิโลกรัม
ก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

จากไปลุ้นการจับงูแล้วก็ต้องไปพากันไปจดเลขต่างที่มันเกิดขึ้น
ความยงความยาวเลขที่บ้านน้ำหนักตัวอะไรก็ว่ากันไป
ก็ไปตีเป็นหวยนะตามความเชื่อนะฮะ
ไปต่อกันที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ
ชาวบ้านพาไปดูรอยคล้ายกับพญานาคเลื้อย
อยู่บนโต๊ะตั้งทีวีในบ้านของนางจอมศรียะในวัยหกสิบเก้าปี
นายอุทัยหลานชายนางจอมเนี่ยเล่าบอกว่า

หลานสาววัยสิบสามปีตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นรอยนี้

ไม่มีใครรู้เลยว่ารอยนี้มาจากไหน
เกิดขึ้นได้อย่างไรแต่เชื่อว่าพญานาคแน่นอน

กรูกันมาที่บ้านของนางจอมเลยนะ

นางนงยาวเพื่อนบ้านในระแวกนี้บอกว่า

แล้วพอกลับไปบ้านฝันด้วยนะ
ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงมาเขียนตัวเลขให้คือ อะไร
แม่ย่าพญานาคมาให้โชคลาภแน่นอน

เนี่ยฮะขึ้นให้แล้วนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ไหนก็ไหนแล้วที่นี่เราพาไปทุกครั้งเลยนะคะ

วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็แห่ไปร่วมพิธีเปิดคุ้มทรัพย์รับโชคเมื่อวานนี้
นำเครื่องเส้นไหว้ฟักทองมะพร้าวกล้วยน้ำว้าไข่สด
ไปถวายพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาแล้วก็
พญามุจรินนาคาราช

คุณผู้ชมคนไปแน่นวัดเลยนะ
ที่พลาดไม่ได้ก็คือเข้าคิวกันเลย
ล้วงไข่ในหายทองคำแล้วก็หายเงินแบบนี้ค่ะ
ตัวเลขอะไรแต่ละคนก็ได้ไม่เหมือนกันนะคะ

ก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งนี้จ้ะ อืม นะฮะ